คิดว่าจะเอาอาหารพื้นเมืองที่อร่อยและดังของเมืองจันทร์มาเผยแพร่ให้คนกรุงเทพได้ทานกันค่ะ อ๋อ
คือ ก๋วยเตี๋ยวหมู เรียง เส้นจันทร์ผัด ปู คือก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง ก๋วยเตี๋ยว ผัดปู ผัดปู

อาหารเป็นอาหารฝรั่งครับอาหารฝรั่งที่คนไทยสามารถเข้าถึง
เราอยากได้เป็นร้านที่สำหรับครอบครัวให้ครอบครัวมาทาน
ต้องเป็นคนไทยที่ทุกๆวัยสามารถทานได้ ดาราหลายๆ
หลายคนก็บอกว่าเปิดร้านเถอะอร่อยขนาดนี้ล่ะ
จนวันหนึ่งเราเออเราควรจะเปิดร้านของตัวเอง
แต่เรามองว่าเฮ้ยไอ้ตัวเล้งนี่แหละจริงแล้วมันมันมีคุณค่ามากกว่านี้นะ
แล้วก็ไปได้ส่วนของสิ่งที่มันเนื้อเยอะมาเขาเรียกหัวเล้ง สวัสดีจ้าเสียงใสๆเจ๊แจ้วแว่วมาอย่างนี้จะมีใครถ้าไม่ใช่เล่าเส้นเป็นเรื่องรายการก๋วยเตี๋ยวและเมนูเส้นอนาชาติที่จะพาไปชิมไปชมไปเรียนรู้กันไม่รู้จักหยุดไม่รู้จักหย่อนซึ่ง
และปิดท้ายด้วยบะหมี่ขาวหมูเกี้ยวยักษ์กับ
สารพัดเมนูเล้งที่ร้านเก้าเล้งแกงเตี๋ยวเกี้ยวยักษ์
เป็นไงล่ะคะแค่ได้ชมตัวอย่างท้องก็เริ่มส่งสัญญาณความหิวมาแล้วใช่ไหมล่ะ
ถ้าอย่างนั้นจะรอช้ากันทำไม ไปทานก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆพร้อมกับนักเล่าเส้นของเราเลยค่ะ

พบกับผมวาริสเฟื่องอารมณ์ในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทย
เพราะถ้าเป็นเรื่องเส้นต้องยกให้เราเลยเล่าเส้นเป็นเรื่องครับ
หน้าฝนแบบนี้นะครับจะเดินทางไปไหนก็คงจะลำบากซะหน่อยนะครับ
แต่ก็มีข้อดีครับเวลาฝนตกเนี่ยอากาศมันก็จะเย็นลงครับ
อากาศเย็นแบบนี้แหละครับถ้าเราได้ทานก๋วยเตี๋ยวร้อนสักชามนะครับ

วันนี้นะครับผมจะพาคุณผู้ชมไปตามหาเมนูเส้นอนาชาติในกรุงเทพมหานครเนี่ยแหละครับ
แต่ว่าจะมีร้านอะไรนั้นเดี๋ยวตามผมไปเลยครับ
เมนูเส้นชามแรกวันนี้จะพาไปทานก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงกับเส้นจันทร์ผัดปู
เมนูเส้นพื้นเมืองของจังหวัดจันทบุรีค่ะ
ซึ่งครั้งหนึ่งพวกเราเองก็มีโอกาสได้ทานกันถึงถิ่นกันมาแล้ว
จึงทำให้ทราบว่าเมืองจันทบุรีนี้เป็นดินแดนที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องเทศและสมุนไพร
ซึ่งถูกนำไปปรุงเป็นอาหารพื้นเมืองได้หลากหลายสารพัดเมนู
ทำให้อาหารของเมืองจันทร์แท้มีกลิ่นหอมและรสจัดเป็นพิเศษ
จากเครื่องเทศและการปรุงทำให้ได้รสที่เข้มข้นและกลมกล่อมนั่นเองค่ะ
แต่ร้านอาหารพื้นเมืองจันทบุรีที่จะพามานี้นะคะตั้งอยู่แถวดอนเมือง
โดยพื้นเพเดิมเจ้าของร้านเนี่ยเป็นชาวจังหวัดจันทบุรี
ที่อยากจะนำสูตรอาหารพื้นเมืองมาให้ชาวกรุงได้ทาน
นับจากวันนั้นมาถึงวันนี้ก็หลายสิบปีแล้วล่ะค่ะ
อยู่มานานขนาดนี้เชื่อว่าต้องมีบางสิ่งบางอย่างไม่ธรรมดา
เลยขอยกหน้าที่ลงดีเทลนี้ให้กับนักเล่าเส้นของเราค่ะ
สวัสดีครับพี่แหม่มครับ พี่แหม่มนะครับผมเจ้าของร้านหมูเลียงจันทร์นะครับผม สวัสดีค่ะ
แค่ชื่อร้านก็รู้แล้วว่ามาจากจังหวัดจันทบุรีนะครับผม

เปิดมาประมาณ ยี่สิบเอ็ด ปีค่ะ
ปีแล้วจุดเริ่มต้นของการเอาของดีเมืองจันทบุรีมาไว้ที่กรุงเทพเนี่ยมันเริ่มต้นได้อย่างไรครับ
เมื่อก่อนนี้ เอาผลไม้จากสวนมาขายพอหมดหน้าผลไม้แล้วก็ไม่อยากกลับ
ก็เลยคิดว่าจะเอาอาหารพื้นเมืองที่อร่อยและดังของเมืองจันทร์มาเผยแพร่ให้คนกรุงเทพได้ทานกันค่ะ

คือก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง ก๋วยเตี๋ยวผัดปูก๋วยเตี๋ยวหมูเรียง
กับเส้นจันทร์ผัดปูค่ะแล้วเราไปเอาสูตรพวกนี้มาจากไหน
คุณแม่ค่ะคุณแม่ก็ทำอาหารอร่อยค่ะเราก็ถามเอาให้คุณแม่ถ่ายทอดมาให้ค่ะ
ครับผมก็คือจากรุ่นสู่รุ่นใช่ค่ะเอาสูตรส่งมาให้เลยใช่.

ตอนนั้นนะคะมาก็มาเที่ยวตลาดเจเล้งบ่อยๆ เราเห็นคนเยอะค่ะ เราก็เลยว่าหน้าตรงนี้แหละ น่าจะเป็นจุดที่เราจะเริ่มต้น ทำร้านอาหารตรงนี้ค่ะ อ่า อ่า ครับ อืม ครับ

ประมาณสิบแปดปีค่ะ สิบแปด
ปีแสดงว่านี่ร้านใหม่เพิ่งย้ายมาเลย

พูดถึงของดีเมืองจันทร์แล้วเดี๋ยวขออนุญาตบุกเข้าไปดูเลยได้ไหม ว่ามีส่วนผสมอะไรบ้าง ส่วนผสมหลักของเมืองจันทบุรีมีอะไรที่เอามาใช้ที่นี่บ้าง นะครับไปดูเลยครับ เชิญค่ะ ได้ค่ะได้ เชิญค่ะ ได้เจอพี่น้องชาวจันทบุรีด้วยกันอย่างนี้ก็มี

ว่าแล้วก็ไปดูที่หน้าเตากันสักหน่อยว่าก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงของที่นี่เขาอร่อยเพราะอะไร

ว่าก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงของเมืองจันทร์เนี่ยส่วนผสมหลักสำคัญสำคัญก็คือ
สมุนไพรของจังหวัดที่หาที่ไหนไม่ได้เลยนั่นก็คือสมุนไพรที่มีชื่อว่า
เลวหอมค่ะ เป็นพืชตระกูลเดียวกับข่าค่ะ เลวหอม
เป็นเส้นเส้นค่ะ อยู่ในนี้ไหนหยิบให้ผมดูหน่อยได้ไหม
ก็จะตำจนแหลกแล้วอะค่ะ อันนี้นะเป็นเลี้ยวนะ
นี่เอามาจากอำเภออะไรของจันทบุรี ที่ขลุง อำเภอขลุงค่ะ
เลวเนี่ยดั้งเดิมเลยมันจะอยู่ที่ในเขาอะค่ะ
อยู่บนเขา อยู่บนภูเขาบนป่าแต่ตอนหลังอะเอ่อ
ชาวบ้านนิยมเอามาปลูกเพราะว่าเป็นสมุนไพร
ก็จะใช้ทำกับข้าวเกือบทุกชนิด ค่ะ อ๋อ คือที่ถุงน่ะมีเยอะ
มีเยอะมากเลยค่ะอ่าแล้วในนี้น้ำซุปนี่เรามีใส่อะไรบ้างครับ
ก็มี ขาตะไคร้อะค่ะสับปะรดค่ะแล้วก็มีหอมกระเทียม
แล้วก็พริกไทยดำมีเยอะเลยค่ะมากมาย
ใส่เข้าไปในนี้ต้มนานไหมครับกว่าจะใช้งานได้
ประมาณสองชั่วโมงกว่าค่ะ ค่ะ ค่ะ สองชั่วโมงก็ใช้ งานได้แล้ว รสชาติของก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงต้นตำรับจะต้องมีรสอะไรนำ
มีหวานนำนิดนึง ตอนนั้นก็จะเป็นรสที่กลมกล่อมผสมผสานกันนะครับก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงเนี่ย
หลักหลักที่จันทบุรีเขาก็จะใส่เนื้อหมู ใส่ ลูกชิ้น เนื้อหมู ใส่ลูกชิ้น ใส่ตับ
แต่ทางร้านของพี่นี่มีการต่อยอดไปอีกเราใส่อะไรเพิ่มเติมครับ ก็มีก๋วยเตี๋ยวขาหมูด้วย
เป็นขาหมู ขาหมูเราก็ตุ๋นในน้ำซุปนี่เลย ค่ะขาหมูค่ะ ใช่ค่ะให้มันเปื่อย
แล้วก็เวลาทานก็จะมีกลิ่นเครื่องเทศค่ะแล้วก็จะมี กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของมันใช่ไหม
เราก็ใส่หมูตุ๋นด้วยใส่ขาหมูไปด้วยนะครับผม เส้นล่ะเส้นแน่นอนเส้นจันทบุรีแน่นอนนะครับก็เป็นเส้นเล็กนะครับเป็นเส้นจันทร์ตัวนี้ ตัวนี้เราเอาเข้ามาจาก มีปูหมูเปื่อยอะค่ะ เส้นเล็ก
จังหวัดจันทบุรีเลย สั่งที สั่งเยอะไหม ค่ะ รถจะสั่งเยอะมากค่ะก็คือมาทุกอาทิตย์อะค่ะ เป็นก็สั่งเป็นร้อยร้อยโลค่ะค่ะ เป็นคันรถเลย เป็นร้อยร้อยโลเลยนะ มาที่นี่เพราะว่านอกจากเราจะต้มขายด้วยเรายังสมมุติคนที่ชอบทานก็สามารถซื้อกลับไปได้ด้วยเหมือนกัน เป็นของฝากใช่ค่ะใช่
กลับไปได้นะอ้าวส่วนผสมของก๋วยเตี๋ยวหมูเรียงเรารู้แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือเส้นจันทร์ผัดปู
เดี๋ยวไปดูดีกว่ามีอะไรบ้างนะครับ ค่ะ
เรื่องสูตรเด็ดเคล็ดลับของก๋วยเตี๋ยวหมูเลียงก็ขอเปลี่ยนทำเลไปที่เตาผัดเส้นจันทร์ผัดปูกันบ้างค่ะ
ทราบว่าเป็นเมนูเส้นนัมเบอร์ทูที่ลูกค้าเขาก็ love เหมือนกัน
ว่าแล้วก็ไปฟังกันต่อว่ามีความพิเศษยังไง
เป็นเครื่องแกงนะคะก็มีหัวหอมพริกแห้งค่ะ

แล้วก็น้ำมะขามเปียก ไปผัดให้มันหอมก่อนใช่แล้วก็มาทำเป็น

เห็นปูเนี่ยปกติทานปูมันตัวเล็กเลย
ที่นี่นี่ เราใช้ปูตัวใหญ่ค่ะเพราะปูตัวเล็กเนื้อจะน้อย
มันทานแล้วมันไม่สะใจ ไม่สะใจก็ใช้ปูตัวใหญ่
การที่เราไปแช่แบบนี้มันไม่ทำให้เนื้อปูมันเละหรอครับ
ไม่อะค่ะเพราะว่ามันจะทำให้เนื้อปูเนี่ยหวานนุ่มขึ้นมาอีก
มันจะดูดซอสเข้าไปในเนื้อปูเวลาทานนี่มันก็จะ
มีรสหวานรสเปรี้ยวอยู่ในเนื้อปูเสร็จเลยค่ะ
เส้นจันทร์เหมือนเดิม แล้วเส้นจันทร์ที่เรานำมาทำก๋วยเตี๋ยว ใช่ค่ะ
เส้นจันทร์ที่ทำมาเป็นเส้นผัดเนี่ยต้องมีการเตรียมแตกต่างยังไงครับ
เส้นจันทร์ทำก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเราก็ใช้เส้นที่ สดเนี่ยก็ลวกได้เลย
แต่อันนี้เราจะแช่นานกว่าเส้นนั้นนิดนึงค่ะ
เพราะน้ำมันจะได้เข้าเส้นจะได้ไม่แข็งค่ะ
เอาล่ะครับตอนนี้เราก็รู้นะครับว่าของดีเมืองจันทร์สองเมนูเส้นนั่นก็คือ
เตี๋ยหมูเรียงกับเส้นจันทร์ผัดปูถ้างั้นต้องถึงเวลาชิมแล้วล่ะครับ

เส้นจันทร์ผัดปูนี้นะคะถือเป็นเมนูก๋วยเตี๋ยวผัดพื้นเมืองขึ้นชื่อ
ของจังหวัดจันทบุรีที่ทานกันมานับร้อยปีแล้ว
ซึ่งการทำแบบดั้งเดิมนั้นนะคะจะนำเส้นก๋วยเตี๋ยวที่ผลิตในจันทบุรี
หรือรู้จักกันในชื่อเส้นจันทร์ที่มีความเหนียวนุ่มเป็นพิเศษ
นำไปผัดกับน้ำปรุงสีแดงจากเครื่องแกงและกะทิ
ผัดเข้าเนื้อและใส่ปูตัวเล็กทอดกรอบ
มีผักเคียงเป็นกุ้ยช่ายและถั่วงอกค่ะ
โดยในสมัยก่อนนะคะจะรับประทานกันเป็นอาหารว่าง
หรือปรุงเพื่อเลี้ยงแขกผู้มาร่วมงานในงานบุญต่างนั่นเองค่ะ
เบรกความหิวกันสักครู่แล้วกลับมาชมเล่าเส้นเป็นเรื่องกันต่อช่วงหน้านะคะ
ชาติก็จะเข้มข้นน้ำซุปก็จะนัวหน่อยนะ
เอกลักษณ์ของเส้นจันทร์ก็คือมีความเหนียวและความนุ่มในตัว

พอผสมผสานกับน้ำซุปที่เข้มข้นก็รสชาติลงตัวพอดีเลย

มาลองเลยดีกว่าแล้วสาวสวยคนนี้เป็นใครครับ
พี่แหม่ม ลูกสาวคนโต เป็นลูกสาวคนโตค่ะ
ตอนนี้ลูกสาวมาดำเนินกิจการร้านแทน
ของเนื้อปูผสมผสานลงไปด้วยเพราะเราเนื้อปูเนี่ยต้มไปในน้ำซอส